เจ็ด แปด และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะไปสมัครแดนเซอร์วงไหนคะคุณคะ เอาหนึ่ง สอง สาม ยังไง
จะไปสมัครแลนเซอร์คู่กับเต้ายองไปเลย

พอล่าสุดบอกเลยว่าเต้ายองเขากล้าวใจมากคุณผู้ชมค่ะ
เปิดฤดูการใหม่ระเบียบวัฒนศิลป
เดี๋ยวนะ ชุดไม่เท่าไหร่ท่านี่แหละ คุณดูสิแหมสมศักดิ์ศรีเอลห้า
คุณผู้ชม ค่ะต้องบอ กว่าแบบ เป็นแดนเซอร์มาแรงสุดๆเลยพศ นี้เลยก็ว่า ได้ ค่ะ แปดไปเลยลูก เอา ค่ะแต่เขาน่ารัก อะ
เต้ายองน่ารักจริงเกินต้านจริงค่ะ
พอวงเนี่ยเปิดฤดูการใหม่ไม่กี่วันที่ผ่านมา
น้องได้มาลัยจากแม่แฟนคลับเยอะมาก
คุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นหลักแสนนะคะ นี่เพิ่งเปิดเหรอเนี่ย

ขนาดนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เขามากรุงเทพหมอชิดสองไปไหม ไปไปหลอยมานิดนึง แซวเล่นแซวเล่นหยอกหยอกหยอก ไปสิ ไม่ ไปดูเขาแสดงเออซึ่งถามว่า

น้องเต้ายองบอกว่าอุ้ยผมยังไม่ได้มีเวลานับเลยครับ
เพราะออกมาทัวร์คอนเสิร์ตทุกวัน

หลังมีชาวเน็ตแชร์กันทั่วโซเชียลเลย
พูดถึงประเด็นชุดใหม่ในฤดูการนี้
มันโป๊ไปหรือเปล่า ว่าวิว

คือคุณผู้ชมดูสิข้างหลังมันว่าง
โอ้โหเปิดเนื้อหนังมังสาเกินไปหรือเปล่า

มันเปิดหน้าเปิดหลังจนกลายเป็นดราม่า
อันนี้พูดถึงดราม่าเฉพาะกลุ่มนะ

เต้ายองเนี่ยบอกว่าอุ้ยทางห้องเสื้อออกมาให้ใส่แล้ว
ผมเนี่ยก็หู้ซึกว่ามันโป้เหมือนกัน

แต่ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้

อยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาเลย
ไปฟังเสียงของเต้ายองกันค่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าแค่ปิดปิดตรงนี้

ผมช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้แบบเข้าดราม่าเลย
เพราะว่ายังไงอะ

ก็คือคนไม่ชอบก็ไม่ชอบจริงอะไรอย่างนี้

ยิ่งยิ่งด่ายิ่งมีกระแสอย่างเงี้ย ปะติโ ท พูดกันตรงๆยิ่ง ด่ายิ่งดัง เออ ค่ะ คำพูดน้องก็คือไม่ไม่ได้ดราม่านะคือแบบปล่อย ผ่านแล้วผมก็ ทำของผมให้ดีครับพี่ ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่จริงๆ คนรัก น้องเยอะทั้งนั้น แหละอาจจะมีแบบ ว่าตื่นตาตื่นใจตกใจบ้างก็แค่นั้นเอง เออ อะ ยิ้มหวานมาก เออ นะ